ของโควิดสิบเก้าทำให้หลายคนคิดมากคิดเยอะ
บางทีคิดไปจนจนทำให้
ไม่มีความสุขในชีวิตอะ ไม่มีความสุขในชีวิต
คุณเลือกใช้คำพูดได้ดีมากผมกำลังหาคำพูดอยู่
เพราะว่าอย่างกุ๊บกิ๊บเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเขาบอกเลยว่าเขาใช้คำนี้
คือกุ๊บกิ๊บกับครอบครัวนะครับเขาวางแผนที่จะไปเที่ยวกันที่ภูเก็ตนะครับ
แม้ว่าจะตรวจเจอคนติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ที่ภูเก็ตแล้วก็ตาม
แต่ว่าโอ้โหมันมันครอบครัวใหญ่อะเขาไปกันสามสิบกว่าคนก็เลยมาดูแบบนี้ครับ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพที่กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์นะครับ
เขาโพสต์เอาไว้ก่อนขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมินะครับ
คือจะไปเที่ยวภูเก็ตกับครอบครัวครับโดยกุ๊บกิ๊บแล้วก็เป่าเป่านะฮะ
คือเป็นลูกชายขออภัยครับลูกสาววัยสี่ขวบสวมหน้ากากแล้วก็ใส่เฟสชิลด้วยนะฮะ
ส่วนน้องเป่าเป้เนี่ยวัยยังไม่ถึงขวบยังไม่สะดวกในการจะสวมหน้ากากอนามัย
ทำยังไงล่ะก็เอาพลาสติกกันฝนนะครับคุณผู้ชมมาครอบไปทั้งตัวเลยนะฮะ
โดยกุ๊บกิ๊บโพสต์บอกว่าเป็นการไปเที่ยวคริสต์มาสปีใหม่ครั้งแรก
ที่ปสดสุดๆเขาใช้คำนี้เลยนะแต่ต้องไปเพราะว่าจองไว้หมดแล้ว
ครอบครัวก็เป็นแบบนี้นะครับด้านบี้ทัศภาคสามีเนี่ยเล่าบอกว่า
เขาติดงานเช้านะแต่เดี๋ยวจะบินตามไปสมทบกับครอบครัวที่ภูเก็ต
เพราะว่าไปกันแบบครอบครัวใหญ่สามสิบกว่าคนตอนแรกจะไปเชียงใหม่นะฮะ
แต่เจอโควิดสิบเก้าก็วางแผนไงจะไปภูเก็ตแทนแต่ว่าพอภูเก็ตมาเจอ
กรณีคนติดโควิดสิบเก้าอีกเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าก็ต้องไปล่ะ
วางแผนไว้ขนาดนี้แล้วก็ป้องกันตัวกันแบบสุดฤทธิ์เต็มที่เลย
ส่วนคุณผู้ชมครับไม่ต้องห่วงคนในวงการบันเทิง งานอีเวนต์ปีใหม่
มันเขายกเลิกนะครับเพราะว่าป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ดารานักร้องนะครับผมไล่ดูนะฮะโอ้โหโพสต์เฟซบุ๊คกันรัว
คนหนึ่งที่กระทบแน่นอนครับหญิงลีศรีจุมพล โดนยกเลิกงานแบบแบบรัวๆเลยอะนะครับ
ถึงกับโพสต์ลงอินสตราแกรมบอกว่า เดินทางมาถึงที่พักแล้วเจอคำสั่งด่วน
ยกเลิกคอนเสิร์ตผู้จับผู้จัดยับเยินเจ็บระนาวสู้นะทุกคน
ศิลปินทำหน้าที่เต็มที่แล้ว เพราะรับปากว่าจะมาสวัสดี
อยู่ชีวิตอยู่บ้านยาวๆตามมาด้วยแฮชแท็กปิดท้ายว่าโควิด สิบเก้า
โดยช่วงปีใหม่นะครับหญิงลีเนี่ยเขามีงานคอนเสิร์ตนะฮะ
กว่างานนะครับเตรียมตัดชุดเอาไว้แล้วด้วย
จะโชว์แบบเต็มวงเลยนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เอาให้มันน้อยสนุกกันไปเลยสุดท้ายครับเธอบอกว่า
ต้องตั้งกาดสู้โควิด สิบเก้า กันอีกรอบ นักร้องนักแสดงโชว์ต่างๆ
ผมเห็นทาง ที่ผมรู้จักนะโอ้โหบอกว่าตกงานแล้ว

คุณเป๊กกี้ศรีธัญญาบอกตกงานแล้ว
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไม่รู้เมื่อไหร่
อย่าลืมว่าเขาโดนไปสามเดือนหน่อในปีที่ผ่านมา
ทุกอาชีพนะเมื่อวานนี้น้องคนหนึ่งไปโรงพยาบาลขึ้นแท็กซี่ครับ
แล้วพี่แท็กซี่ก็เปลยน้องเขามาเล่าให้ผมฟังอีกทีหนึ่งบอกว่า
หนู ถ้าล็อกดาวน์อีกคราวนี้ ลุงคงต้องคืนรถ
ฟังแล้วเป็นไงครับมันจุกจุกตรงนี้เหมือนกันนะ
แน่นนะครับสู้ครับ
ให้กำลังใจ ให้กำลังใจ อืม